มากค่ะ อาจจะไม่ได้ร้อนเพราะ

แต่งตัวหนูนะ ใช่ค่ะคือจริงแล้วเป็นอะไรที่แบบว่า
เลือกถูกตัวมากเพราะว่าเครื่องดื่มนี้เป็นเครื่องดื่มที่
ชูกำลังใช่ไหมแล้วเราก็เป็นเหมือนตัวแทนผู้หญิงที่แบบว่าเราพร้อมทุกสถานการณ์ที่แบบ
กี่ทีก็ได้ คือจริงแล้วเมื่อกี้พี่บอกว่าเป็นเครื่องดื่มที่แบบ
เฮ้ยจ๊ะพอกินไปแล้วนะมันจะกี่ทีก็ได้เออคือประมาณว่าถ้าสมมุติว่า
เรามีแรงอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรกี่ทีก็ได้ แต่เราจะกลับไปให้
แจ็คธนพลกิน เพราะว่าเราจะดูซิว่าจะกี่ทีก็ได้จริงหรือเปล่า
คุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ ล่าสุดว่าจะแต่งงานจริงหรือเปล่า เอ่ออันนี้หนูไม่ขอตอบ
สร้างบ้านก่อน ไม่หลายคนเห็น
คือพี่เขาก็กลัวว่าเราเนี่ยเป็นเด็กแล้วเราก็จะทิ้ง
แล้วเราก็ไม่มีโอกาสที่จะไปเจอคนใหม่
ซึ่งจริงเนี่ยเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราไม่ทิ้งเราไม่ทิ้ง
เพราะเราคิดว่ามันลงตัวแล้วล่ะ
เพราะว่าหลายอย่างก็เข้ากันได้ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีนะคะ แต่เดี๋ยวให้ให้เฮียมาตอบดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ยใช่ แสดงว่าเขาขอเล็กๆน้อยๆแล้วแต่ยังไม่ได้ไปขอเป็นทางการกับพ่อแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะยังยังเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็สร้างบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ เออ
เป็นแหวนที่แบบว่าเป็นแหวนที่แบบว่าเหมือนแบบสัญญาดีกว่า
ว่าฉันไม่ทิ้งเธอนะอะไรอย่างนี้
เราไม่เคยใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายกับใคร
เป็นแหวนตีตาจองไว้ก่อน ใช่ จะได้ถึงข่าวดีตอนเร็วๆนี้

แต่อันนี้เราเราบอกว่าเป็นซื้อของขวัญวันเกิดให้พี่แจ๊คอันนี้เราก็ซื้อเองเหรอหรือยังไง ใช่
ใช่เราซื้อเองคือจริงแล้วเนี่ยเราแบบว่า
คือเขามีทุกอย่างแล้วแล้วเราก็เป็นผู้หญิงค่อนข้างที่จะมีความงกนิดนึง
เราก็ไม่มีอะไรจะซื้อให้คือถ้าจะซื้อให้ก็ต้องซื้อแพงใช่ไหมพี่
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราซื้อแหวนดีกว่าสี่พันจบสองวงแปดพันอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ แจ็คแจ็ค แล้วเราไปรู้ทรงรู้ไซส์พี่เขาได้ยังไงอะหรือว่า คือเราวะเราไม่ได้วัดนะพี่แต่เราแบบว่าเรากะเอาก่อน กะใช่ค่ะ แล้วก็
พอมาก็มีรวมนิดหน่อยก็ไปแก้อะไรอย่างเงี้ย หลายคนบอกว่าทำไมไวจังถ้าจะมีจะแต่ง คือเร็วไปไหมเหรอคะก็
พูดอะไรไปเดี๋ยวคนหาว่ามันแรงเกินไปไหมเพราะเราผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเราคบกันเนี่ยเกือบปี อ่าถ้าเราจะแต่งกันจริงๆหรือจะขอกันจริงๆไม่ไม่น่าจะในในปีนี้นะ แต่มันยังไม่ถึงปีใช่ไหมจ๊ะ เออ
จะเป็นบ้านเสร็จปลายปีอะไรไปอย่างนี้ ใช่ หมาย ถึงบ้านนี่คือสร้างเพื่อเป็นเรือนหอเลยเหรอคะหรือว่า ไม่ค่ะบ้านสร้างให้ให้เป็นของพ่อกับแม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เราสร้างคนเดียว แต่บ้านก่อนหน้านี้ที่เราแบบซื้อมาอันนี้จะใช้เป็นเรือนหอไหมครับ ไม่ค่ะคือจริงๆแล้วเราไม่มีเรือนหอ เราไม่มีเรือนหอไม่ไม่ไม่คิดว่าอะไรจะเป็นเรือนหอของเราอะไรอย่างเงี้ยเราไม่คิด สำหรับ
คือเราไม่ได้คิดว่าเราจะเร็วหรืออะไร
คือหนูยังไม่ได้พูดว่าหนูจะแต่งงานอะไรอย่างนี้

ถามว่าเร็วไปไหมกับความรักมันไม่ได้เร็วอะพี่
ถ้าเป็นเรื่องของตัวจ๊ะอะไรอย่างนี้
เพราะว่าคือเราเรามีความรู้สึกเวลาเราคบกับใครอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามีหลายอย่างที่เราเหมือนกันมาก
เหมือนกันมาก ๆ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่เฮียแบบปรับตัวเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ เราเคยมีทะเลาะหรืองอนกันไหมเพราะว่านิสัยหรือว่า
มีค่ะมีค่ะมีที่ว่าเฮียเรียกเรียกชื่อผิด

คือ เรียกชื่อเป็นอักษรออ่าง แฟนเก่าใช่ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าตายแล้วถ้าเราผ่านจุดนั้นมาได้เราคงไปได้แล้วล่ะ
อะไรที่ทำให้มั่นใจในตัวพี่แจ๊คเพราะว่าเขาก็นะไม่ธรรมดา
คือมั่นใจมากก็เพราะว่าเขาแก่แล้ว
ก็มีความมั่นใจที่แบบมีหลายอย่างที่เขาเปลี่ยนเพื่อหนูจริง
คือหนึ่งเลยมีคนบอกว่าเฮ้ยเฮียเป็นคนแบบกินเหล้าเยอะดูดบุหรี่มากๆ
ซึ่งหนูคบกันหนูบอกเลยว่าหนูไม่โอเคกับคนกินเหล้าแล้วดูดบุหรี่
เลิกให้ได้ไหมเขาก็เลิกให้เลยใช่
อันนี้คือมั่นใจว่าไม่ใช่โปรโมชั่นช่วงโปรโมชั่นแน่นอน
ตอนนี้ก็ตอนนี้ถ้าถามหนูหนูก็มั่นใจอะพี่ แต่ต่อไปก็ไม่รู้ไง ถ้าตอนนี้
ก็ก็มั่นใจ แต่เขาเป็นคนมุ้งมิ้งขึ้นไหมคะเพราะว่าดูพี่แจ๊คมันจะเป็นคนคนนิ่งๆอะไร
มุ้งมิ้งมากคือล่าสุดที่เขากำลังจะไปอเมริกาใช่ไหมเพื่อนเขาเพื่อนเขาแบบ
น้องเขาอะจบด็อกเตอร์เขาก็ต้องไปแบบไปหาน้องสองอาทิตย์กว่าอะไรอย่างเงี้ย
เราเคยแบบว่าเวลาเราไปสนามบินอะเรามองว่าเฮ้ยทำไมคนไปส่งกันแล้วต้องร้องไห้กอดกันอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมวะทำไมไม่กอดกันมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้หนูไปส่งโอ้โหร้องไห้ยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลี
เขาก็ร้องไห้เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นความรักแล้วเพราะเราไม่เคยมีความรู้สึกนี้กับใคร
รักมากไหมเฮ้ยก็
ก็ไม่เคยมีความรู้สึกนี้กับใครดีกว่าพี่
ขาดได้ไหม ไม่รู้
ไม่ได้กลัวตรงนั้นเพราะว่าคนก็มองว่าหนูออกตัวแรงไปแล้วไงเพราะหนูออกตัวแรงตั้งแต่ตอนแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่ถ้าคนที่รักเราหรือเข้าใจเราก็รู้ว่าเฮ้ยจ๊ะเป็นของจ๊ะอย่างนี้
จ๊ะเป็นคนตรงชัดเจนแค่นั้นเอง
แต่ถ้าวันไหนที่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติมันมีเลิกกัน
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
เขาก็อาจจะแบบเฮ้ยเป็นไงเราออกตัวแรงอะไรอย่างนี้

เราอยากให้มองว่าเฮ้ยอะไรที่มันเกิดมาเป็นความรักแล้วเนี่ย
ถึงจะเลิกกันไปมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีใช่
เพราะว่าส่วนมากคนที่มาไปงานอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ได้แบบหาเรา

มีแต่งานแบบงานแบบภูทรอะไรของหนูอะไรอย่างนี้
อ่า เซ็กซี่ได้เต็มที่พี่แจ๊คไม่ว่า
ไม่ได้มากกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยว่าไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ฟ้าแลบแน่นอน ปรับรับโชค อย่าไม่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ แน่นอน
ค่ะ เออ เดี๋ยววันวัน

โอเคป้าเจ็บปลายปีก็นั่นแหละเนาะตามมา ดูตาเป็นมัน

ที่แบบนี้มาสักพักชอบ
ก็ต้องกะกราสวรรค์ก็ต้องกะกามัวแต่
มองแค่ตาไม่รู้งาน สวยนะไม่
มาแต่ถ้าอยากอยากไม่ได้มี
แต่คนถูกใจ มันดูตาเป็นมันนันนี้จ้องกระซิบแบบนี้มันสถาน

สวนกันตังกะกามัว
แต่มองแค่ตาไม่รู้งาน

มีแต่คนถูกใจกันเป็นล้าน

มารอต่อแถวยาวเป็นพัน
ได้ลองคบดูไม่นานจะรู้ว่าถึงใจ
ลีลาลวดลายระดับที่เธอ

มาชิมสักคำว่าจะอร่อยแค่ไหน
ไม่ใช่เป็นประกาศนะคะ
มามาลองสักอันมาชิมสักคำมา
พาฉันไปต่อนะรู้นะคะว่าใครจะเสียใจ เสียสักนิดรับรองติดใจ
ต้องลองให้ไหว ลองแล้วจะรู้ว่าฉันอร่อย สวยนะไม่ค่อยมาแต่ถ้าอยากดังต้องเด้อมีแต่คนถูกใจกันเป็นล้าน
ได้ลองคบดูไม่นานจะรู้ว่าถึงใจ
ลีลาลวดลายระดับที่เธอต้องรอ
ไม่เชื่อก็ต้องเข้ามามาลองสักคำมาชิมสักคำว่าจะอร่อยแค่ไหน
และไม่ต้องอายมัวแต่จ้องอยู่ได้ไม่ใช่เป็นปากกัดนะคะ
มา มาลองสักคำมาชิมสักคำเพื่อถ้าใครเข้ามาคว้าฉันไปก่อนนะ
รู้นะคะว่าใครจะเสียใจ เอาเซสักนิดรับรองติดใจ นิดรับรองติด
ไม่เชื่อก็ต้องมาลอง ดูไทย
ทีวีเปิดช่อง สามสิบสอง